จากไปของเสไอซ์นะครับแล้วก็ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวอินทรทัศน์ด้วยเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเสไอซ์จากไปในวัย หกสิบเจ็ด ปี เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับหลังจากที่ก่อนอันนี้เพียงแค่ สี่ วันครับเพิ่งเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคหัวใจที่โรงพยาบาลครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์หรือว่าเสไอซ์นะครับอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเสียชีวิต ด้วยอาการสงบ จากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดอายุ หกสิบเจ็ด ปีหลังจากเข้ารับการรักษาตัวด้วยโรคหัวใจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

กระทรวงกลาโหม และพลเอกพรินทร์สุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม รวมทั้งยังเป็นอดีตนายทหารคนสนิทหรือว่าทศของพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยครับ เสี่ยไอซ์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในฐานะนายทหารผู้ที่มีอิทธิพลคนหนึ่งนะครับที่ได้รับการยำเกรงจากทั้งฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายทหารพอสมควร แล้วก็ด้วยความที่เสี่ยไอซ์นั้นได้เข้าไปนั่งในตำ
ยาเสไอซ์มากมิตร ขณะที่หลายคดีสำคัญสำคัญในอดีตนะครับก็มักจะมีชื่อของเสไอซ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เสมอ เนื่องจากว่ามีชายฉกรรจ์

กระทั่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ
นายกรัฐมนตรีประกาศจะกวาดล้างผู้มีอิทธิพล
ก็มีชื่อเสียไอซ์ติดอยู่ในนั้นด้วย
เจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครนานแล้ว

อาการของพลเอกไตรรงสุดหนักเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ทำให้ต้องนำตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

เพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่สิบก็ไปเยี่ยม

ก็ได้แต่ฝากฝังให้คุณหมอช่วยรักษาอย่างเต็มที่
แต่สุดท้ายครับไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของเสไอซ์เอาไว้ได้
ดังนั้นในฐานะตัวแทนของเตรียมทหารรุ่นที่ สิบ
จึงขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพลเอกไตรรงค์อินทรทัตด้วยนะครับ